ไปเมื่อวานนี้นิดนึงนะคะอนันดากับคุณนิชชาประกาศแต่งงานจ้
เมื่อวานนี้เป็นการแถลงข่าวต่อหน้าพี่สื่อมวลชนแถลงข่าวงานแต่งงานนะคะ
อนันดาเอฟริงแฮมกับหวานใจดีไซเนอร์คนสวยคุณนัทนิชชา
เมื่อวานเนี้ยสวยหล่อทั้งคู่คุณผู้ชมค่ะอุ้ย
แล้วก็ทั้งหอมเดี๋ยวก็จุ๊บเดี๋ยวก็หอมตลอดเลย
พี่นักข่าวก็พากันแซวแล้วก็เก็บภาพความหวานความประทับใจ
สัมภาษณ์เปิดใจกันแบบแทบทุกสำนักเลยค่ะ
แล้วบางช่วงบางตอนนี้นะคะหนุ่มอนันดาก็ตื้นตัน
น้ำตาไหลด้วยน้ำตาคลอเลย

เพื่อช่วยให้งานแต่งครั้งนี้ออกมาอย่างสวยงามนะฮะ
นันดาหมายรวมไปถึงพี่นักข่าวทุกคนที่มาร่วมงานด้วยนะฮะ

แต่ว่างานฉลองมงคลสมรสจริง
วันนี้คุณผู้ชมเลิกดีสิบเก้ากุมภาพันธ์นะฮะ

เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเจ้าสาวนี่นะคุณสายมูตัวจริงนะ
สายแฟร์แบบนี้มีเลิกทำพิธีต้องเก้าโมงสิบเก้านาทีค่ะ
หลังจากนั้นค่ะอนันดากับน้องนัทนิชานี่นะคะ
ก็จะมีการไปจัดงานแต่งที่ริมทะเล

ตอนนี้ทะเลกำลังสวยเลยนะฮะ
กุมภาพันธ์เป็นวันอะไรรู้ไหม
เป็นวันที่ทั้งคู่เปิดใจคบกันเป็นแฟน
พร้อมกันนั้นค่ะเจ้าสาวก็ได้อวดแหวนเพชรสีเขียวสามกรัฐในวงนี้เลย
อนันดาเลือกให้ตั้งใจบรรจงปรานีตเออ
ส่วนภาพพรีเวดดิ้งที่จัดเต็มจัดหนักช่างภาพแปดคนคุณผู้ชม
เป็นความตั้งใจของอนันดานี่แหละอยากใช้ออกมาแนวนี้เลยแบบ
เหมือนกับถ่ายแฟชั่นเหมือนถ่ายนิตยสารเลยนะ
ด้วยความที่คุ้นเคยกับทีมงานภาพก็เลยออกมาแซ่บสมใจ
เอาจริงไม่ค่อยเห็นพรีเวดดิ้งของใครเป็นฟิลนี้นะ
อันนี้เก๋มากนะ
ส่วนสินสอดทองมั่นคู่นี้คุยกันแล้วบอกว่าไม่มี
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้ค่ะมีแค่แม่ฝ่ายเจ้าสาวบอกว่า
แม่ไม่มีแม่ไม่เรียกสินสอดนะแต่มีข้อแม้อย่างเดียว
ห้ามคืนลูกสาวมาให้แม่ เอาไปแล้วเอาไปเลย
หลังจากนั้นค่ะอนันดาก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายหนังเนาะห้าเรื่องจบ
แล้วก็จะแพลนพักงานพาเจ้าสาวไปฮันนีมูลใช้คำว่า
เที่ยวรอบโลกสักสองรอบ
เลิศเป็นไงสักสองรอบเที่ยวรอบโลกก็ว่าว้าว
นี่สองรอบปิดท้ายค่ะทั้งคู่ก็ขอบคุณกันและกัน
ที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจให้กันและกันนะ
จนมาถึงวันที่ได้ใช้ชีวิตคู่
ไปฟังเสียงบ่าวสาวข้าวใหม่ปลามัน
อนันดากับน้องนัทนิชากันหน่อยค่ะ
เราจะสู้ทุกอย่างไปด้วยกัน
แล้วก็อะไรจะเกิดขึ้น
เราก็พยายามจะผ่านไปให้ได้ด้วยกัน
แล้วก็ก็อยากให้ก็อยากให้แบบเป็นคนสุดท้ายของกันและกัน
ที่ผมบอกว่ามันจุกอยู่ที่คอหอยเลย

เพราะว่าเอาจริงผมเอง
ก็ไม่ได้ ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับใครเรื่องนี้

ตามตามตามปกติเขาต้องเป็นคนเขาต้อง
เป็นคนแบบอย่างนี้ฮะ เราเลือก ยี่สิบสอง เพราะว่า
จริงเราเขาขอเป็นแฟนวันแรก

เราได้วันมาจากหลวงปู่วันนี้พอดี

คือเดือนสิงหาคมวันเกิดของเจ้าสาว

นิดนึงพี่แจ๊คถามพี่แจ๊คในฐานะที่ไปมาเมื่อวาน
สังเกตเห็นแหวนที่น้องนัทนิชาทำไมมีสองวง

คือน้องร้องไห้ด้วยเพราะว่าเป็นแหวนที่คุณยาย

ก็คือแหวนอีกวงหนึ่งใส่ไว้เพื่อจะได้ระลึกถึงคุณยาย

อีกฝั่งหนึ่งนะคะส่วนสีเขียวนั้นก็คือว่าอนันดาด้วยความน่ารักเนาะผู้ชาย
นางก็ไปซื้อตามนั้นนะคะคุณผู้ชมสามกระหลัด
แล้วเป็นอัญมณีที่แบบหายากเพราะมันเปลี่ยนสี
มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวกับสีชมพู
ซึ่งเป็นสีที่น้องนัทนิชาชอบดูดิความใส่ใจ
เป็นประจำวันเกิดอะไรด้วยไหม ใช่ใช่
เออนะคะแหมบอกเลยว่าถ้าสายมูขนาดนี้แนะนำ
รายการคชาพาพาไปมูติดตามด้วยเลิศ นะคะ เลิศ

ก็สถานีต่อไปก็อาจจะมีเบบีน้อยเนาะมาคล้องใจ ก็ได้นะคะอ๋อ